กลับมาดูในจุดกรุงเทพหน่อยนะคะ สำหรับจุดฉีดวัคซีนหนึ่งในยี่สิบ ครับ
จุดที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศก็คือที่
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมรายงานอยู่นะคะ
เชิญค่ะคุณอรัชพรค่ะ
มีประชาชนมารอเข้ารับวัคซีนกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
แต่ว่าในภายในบริเวณโกดังสี่ที่เป็นจุดฉีดวัคซีนเนี่ย

เพราะว่าเขาจะมีการเรียกประชาชนเข้ามารับวัคซีนแบบเป็นรอบตามช่วงเวลา
รอบเก้าโมงรอบสิบโมงแบบนั้นเพื่อลดจำนวนความแออัดหรือว่าหนาแน่นค่ะ
โดยระบบการจัดการคิวที่นี่เนี่ยนะคะก็จะมีการจัดการคิวโดยใช้เทคโนโลยี
แล้วก็จะมีจอแสดงผลดิจิทัลด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ถึงคิวไหนแล้ว
แล้วก็ยังเหลืออีกกี่คิวแล้ววันนี้รองรับได้กี่คิว
แต่ว่าวันนี้จะสามารถให้บริการวัคซีนได้เพียงแค่ประมาณห้าร้อยคน
ตามจำนวนวัคซีนที่ได้รับจัดสรรมานะคะ
สำหรับประชาชนที่จะเข้ามารับวัคซีนในจุดนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไทยร่วมใจ
หรือว่าเป็นการลงทะเบียนผ่านทางโรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งค่ะ
เพราะที่จุดนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันของสามหน่วยงานด้วยกันนะคะ

จะต้องมีการผ่านขั้นตอนในการตรวจเนี่ยหกจุดด้วยกันนะคะ
จุดแรกจะเป็นจุดคัดกรองตรวจเช็คอาการเบื้องต้น
ทั้งเรื่องของสุขภาพยาต่างก็จะมีใบเป็นใบเช็คลิสต
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสอบถามนะคะ
จากนั้นก็จะไปที่จุดที่สองคือจุดวัดความดันค่ะ
แล้วก็ไปที่จุดยืนยันตัวตนนะคะ
เป็นการเอาบัตรประชาชนนะคะ
ไปยืนยันตัวตนว่าเราได้ลงทะเบียนผ่านทางไหน
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าทางเว็บไทยร่วมใจค่ะ
จากนั้นจะไปที่จุดที่สี่ก็จะเป็นจุดคัดกรองจุดที่สองนะคะ
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่จะกรอกข้อมูลต่างลงในระบบ
ข้อมูลเรื่องของสุขภาพเรื่องของความดันที่เราผ่านมาแล้วจากสามจุดแรก
จากนั้นก็จะมาที่จุดที่ห้าซึ่งก็คือจุดรับวัคซีนค่ะ
แล้วก็จะไปอยู่ที่จุดที่หกนะคะ
ก็คือจุดรอดูอาการหรือว่าพักคอยอาการหลังจากได้รับวัคซีนแล้ว

จะมีจอดิจิทัลที่ทำระบบจัดคิวรันคิวแล้วก็แสดงผลรวบรวมสถิติด้วย
ว่าตอนนี้ถึงคิวไหนแล้วและในแต่ละวันมีคนมาใช้บริการเท่าไหร่
โดยเป็นการคำนวณได้ต่อนาทีเลยนะคะ
เป็นการใช้จัดการเรื่องของเวลาเรื่องของคน
แล้วก็จำนวนวัคซีนที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้มีวัคซีนเหลือค่ะ
รวมถึงยังมีจอตรวจจับคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
เมื่อเข้ามาในจุดรับวัคซีนด้วย
วันนี้จากที่สอบถามเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาดูแลถึงกว่าสองร้อยคนนะคะ
ก็เป็นสามหน่วยงานหลักอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นคือ

ซึ่งวันนี้ทางผู้อำนวยการสำนักงานเขต
ลงพื้นที่ตรวจด้วยตัวเองตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ซึ่งก็ ขวดหนึ่งเนี่ยก็โดยเฉลี่ยก็ฉีดได้ประมาณสิบคนนะครับ
ซึ่งก็ได้ถูกจัดสรรนะฮะให้เหมาะกับจำนวนคนที่ลงทะเบียนวันนี้ครับ แต่ว่าในวันต่อไปอันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับจัดสรรวัคซีน ครับถ้าใน
ถ้าในวันต่อไปได้รับจัดสรรวัคซีนมากขึ้นเนี่ย
ก็จะได้ฉีดฉีดมากขึ้นนะครับ
วันนี้จะรับให้บริการวัคซีนได้ประมาณห้าร้อยคนก่อน
นี่ค่ะเก็บอยู่ในตู้ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยได้รับมา ห้าสิบ โดส ซึ่งโดสหนึ่งจะสามารถฉีดได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด คนค่ะ
โดยในเบื้องต้นช่วงแรกก็จะสามารถฉีดได้ประมาณห้าร้อยคนก่อน
แต่หลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ
ว่าจะได้รับวัคซีนเข้ามาเพิ่มและน่าจะให้บริการได้เพิ่มขึ้นเรื่อย
รวมถึงในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะจะมีกลุ่มอาชีพเสี่ยงค่ะ